มีเจ้าของร้านขายของชำเขาก็ไปซื้อเครื่องนวดมาก่อนช่วงโควิดระบาด
ลักษณะคือเป็นการผ่อนกับทางร้านขายนะฮะ
แต่พอโควิดมาก็ต้องปิดไปไม่มีเงินก็ไม่มีการผ่อน
สุดท้ายเขามีการส่งพนักงานมาทวงแล้วก็ทำร้ายเจ้าของร้านด้วย
จังหวะนั้นมีวัยรุ่นเขานั่งอยู่ที่หาดวรรณภาบางแสนเห็นเหตุการณ์เข้าไปช่วยเจ้าของร้าน
กลายเป็นภาพมาลุมมาตุ้มตะลุมบอลกันเละไปหมดเลยไปดูภาพเลยครับ
เห็นไหมฮะตำรวจสายตรวจมายังไม่หยุดนะฮะลากกันออกไปกลางถนนนะฮะไม่รู้ใครเป็นใครอะครับนะฮะเละไปหมดมีรถมากับบีแตรไล่ทั้งสองฝ่ายให้แยกออกจากกันด้วยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เองครับที่บริเวณหาดวอนนภาแถวบางแสนล่างตำบลแสนสุขชลบุรีครับ
นะหน้าร้านอาหารตามสั่งแล้วก็ร้านขายหมาล่านะฮะทำให้นายสมอาจเปล่งปลั่งอายุห้าสิบสามปีเจ้าของร้านบาดเจ็บนะถูกชกฟันหักมีรอยช้ำที่หน้าแล้วก็บอกว่าคือภรรยาเขาเนี่ยไปซื้อเครื่องนวดมา ราคา สองพันห้าร้อย บาทแต่ว่าใช้การผ่อนจ่ายเดือนละห้าร้อยบ้างเดือนละพันบ้างแต่พอโคค่ะ วิดมาร้านก็ปิดไม่มีเงินไม่มีรายได้ก็เลยไม่ได้ส่งค่างวดค่าเครื่องนวดไปกระทั่งนะฮะทางร้านเนี่ยมากับ
พวกสามคนบุกมาทวงค่างวดเขาก็ยอมจ่ายให้ห้ามร้อยห้าสิบบาทแต่เจ้าของร้านบอกว่าไม่ได้ราคายอดตอนเนี้ยมันสี่พันแล้วจากสองพันห้านะอ่ากลายเป็นสี่พันแล้วค่ะส่งมาอ้าวมันเพิ่มได้ยังไงก็ไม่รู้นะฮะก็เลยขอถ่ายรูปสัญญาที่มีการซื้อขายกันไปแจ้งสรรคบอร์ทำให้อีกฝ่ายเจ้าของร้านไม่พอใ
อาจจะเป็นการนั่งดื่มกินกันที่บริเวณชายหาดเห็นเหตุการณ์ทนไม่ไหวเหมือนว่ามีคนโดนทำร้ายยกพวกกรูเข้ามาช่วยกันมารุมมาตุ้มครับ
ผมไม่รู้ผมยืนตรงเนี้ยผมไม่ไม่ทันระวังตัว เดินเดินอยู่เดินมาถึงมาต่อยผมเลยเนี่ย อืม
เฮ้ยมึงทำร้ายคนแก่ทำไม

คือวัยรุ่นเนี่ยในตามภาพเนี่ย
คือเขาเข้ามาช่วยเรา ใช่ครับ

ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องของเขาเลย

เจ้าของร้านเป็นคนแก่ถูกทำร้าย

ติดตามตัวเจ้าของร้านกับพวกดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกายต่อไป